ปิดท้ายว่ากันด้วยเรื่องของการเมืองนะคะ
วันนี้ก็รอคำตอบจากพักประชาธิปัตย์แล้วค่ะ
ว่าจะตอบรับพักพลังประชารัฐที่ไปเทียบเชิญเมื่อวานนี้หรือเปล่า
ในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
แต่ประชาธิปัตย์ก็บอกว่าเดี๋ยวขอเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนด
เพราะว่ารอคำตอบจากพลังประชารัฐเหมือนกัน
เห็นว่าจะตอบห้าโมงเย็นวันนี้เรื่องที่เสนอไป
แต่ยังไม่ได้คำตอบกลับมาก็เลยเลื่อนไปก่อน
ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะหรือยังจัดสรรกันไม่ลงตัว
เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีให้กับพักการเมืองที่มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
นักข่าวก็เลยไปถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ถามเรื่องนี้แหละค่ะ
พลเอกประยุทธ์บอกว่ายังไม่ขอพูดถึงการตั้งคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใหม่นะ
เพราะขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันคือเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีก่อน
ไม่ต้องสมมุติว่าหากจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะทำยังไงเพราะยังไม่รู้
การเป็นนายกจะต้องถือกฎหมายทุกตัวใช้อำนาจหน้าที่อย่างเหมาะสมถูกต้อง
ต้องเคารพกติการ่วมกันไม่อย่างนั้นพอเกิดปัญหานายกก็จะโดนไปด้วย
แต่ถ้าหากเป็นก็ต้องดูมาว่าจะทำงานได้หรือเปล่า
รวมถึงต้องดูว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีด้วย
ต้องดูสิใครเป็นนายกก็ต้องดูว่าที่แต่ละพรรคเสนอมาเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อย่างไร เข้าใจไหมแล้วทั้งหมดเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยเห็นชอบร่วมกันหรือเปล่าไม่ใช่พรรคนี้เห็นด้วยพรรคนี้เห็นชอบตรงนี้พรรคนี้เห็นชอบนี้พรรคนี้แล้วมันจะไปยังไงล่ะถ้าเอาทุกพรรคมารวมกันทั้งหมดเนี่ยมีคณะรัฐมนตรีมากกว่าหกสิบคนอีกตอนนี้ แต่นักข่าวบอกว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีตอบคำถามแบบ
อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีก
เชื่อว่าจะคุมสถานการณ์ในสภาไว้แล้วก็ทำท่าเหมือนกับชกมวยอะค่ะ
ต่อรองเก่งนะครับเหมือนแบบเขามีเงื่อนไขมีอะไรตลอดเวลาเรารับมือ นายกพร้อมพร้อมสู้ศึกในสภาใช่ไหม กติกาทำไมมองว่าสภามันคือศึกล่ะ ต้องมองว่าสภาเนี่ยเขาต้องทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนนั่นคือหลักการสำคัญ ไม่ว่าจะสภาไหนก็ตามนะอะไรที่เป็นประโยชน์ให้ชาติแล้วทำในสิ่งถูกต้องนั่นคือหลักการสำคัญของสภา ก็ดูเหมือน มันอาจจะป่วนเยอะกว่าเดิม
แล้วก็ต้องไปโหวตเลือกนายกกันก่อน
โดยใช้เสียงของสสกับสวในขณะนี้นะแล้วค่อยให้นายกไปฟอร์มทีมจัดรัฐบาล
ก็คือตั้งคอรมอแต่โดยทางพฤตินัยเนี่ย พักการเมืองที่จะสนับสนุนนายกเป็นรัฐบาลเนี่ย
ต้องมีเสียงเกินสองร้อยห้าสิบของสสก็ต้องฟอร์มฟอร์มพักร่วมรัฐบาลไว้ก่อนไง
แต่ตอนนี้ปัญหามันเริ่มเกิดขึ้นยังไม่เสร็จกันสิ้นเสร็จสิ้นกันกันสักทีเนี่ยนะฮะ
อย่างเช่นพักชาติไทยพัฒนา เดิมก็เคยมีข่าวคิดว่า
เอาเขาจับคั่วกับพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้ว
ที่ออกมาแถลงบอกว่าพร้อมร่วมมือกับพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาล
แต่วันนี้พักชาติไทยพัฒนาบอกว่าที่แถลงวันนั้นเนี่ย
ก็คือพร้อมร่วมมือโหวตในทางเดียวกันในการเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
ก็คือคุณชวนหลีกภัยจากประชาธิปัตย์ ไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
เพราะจนถึงขณะนี้เองพักชาติไทยพัฒนานะครับบอกว่า
พักชาติไทยพัฒนาเองก็ถือว่าเป็นพักเล็กมีสอสอแค่สิบที่นั่ง
ก็ถือว่าเจียมเนื้อเจียมตัวนะอันนี้คุณวราวุฒิศิลปะอาชา
สสบัญชีรายชื่อแกนนำพรรคบอกนะ แล้วพรรคคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลกับพลังประชารัฐ ค่ะ
อย่างไม่เป็นทางการแล้วยื่นคำเสนอไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนคำสนองนั้นมาจนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับคำสนองกลับมา
ซึ่งก็ต้องดูเหตุการณ์ต่อไปว่าสิ่งที่เสนอไปนั้นจะได้รับการตอบรับอย่างไร
แต่พักชาติไทยพัฒนาก็ไม่เดือดร้อนถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาล
พร้อมจะเป็นทุกสถานะ แม้แต่เป็นฝ่ายค้านอิสระหรือว่าฝ่ายค้านเป็นกลาง
ในความหมายนี้ก็คือแสดงว่ากระทรวงที่เสนอไปอาจจะยังไม่ได้รับการตอบรับมาจากพลังประชารัฐ
ทีนี้ค่ะประชาธิปัตย์ค่ะวันนี้ก็มีนัดประชุมนะคะ
ระหว่างคณะกรรมการบริหารพักสสก็คือจะหาข้อสรุปแล้วค่ะ
ว่าจะตอบรับคำเชิญเข้าร่วมรัฐบาลจากพรรคพลังประชารัฐที่มาเทียบเชิญเมื่อวานหรือเปล่า
ก่อนประชุมก็มีแฟนคลับพรรคประชาธิปัตย์ ตัวแทนผู้ประสานงานคณะราษฎรไทยแห่งชาติ
ยื่นหนังสือถึงหัวหน้าพรรคขอให้ทบทวนการตัดสินใจในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐนะคะ
แต่พอประชุมไปได้สักแป๊บหนึ่งอะค่ะนายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชลงมาบอกกับนักข่าวว่า
พักขอเลื่อนนะ ขอเลื่อนการประชุมออกไปอย่างไม่มีกำหนดด้วย
เพราะว่า ภายในพรรคพลังประชารัฐเองอะยังมีปัญหาตกลงเรื่องตำแหน่งกันไม่ได้ โฆษกพรรคประชาธิปัตย์นายราเมศรัตนชเวงก็บอกว่าการพูดคุยกับแกนนำพรรคพลังประชารัฐเมื่อวานนี้ก็คือประชาธิปัตย์เสนอไปไงเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็มีการเสนอไปเรื่องของการนำนโยบายอืม อืม
ของประชาธิปัตย์ไปปฏิบัติได้จริงเรื่องนโยบายแก่จนสร้างคนสร้างชาติประกันรายได้ ซึ่งเดิมแกนนำพรรคพลังประชารัฐบอกว่าเดี๋ยวจะตอบกลับมานะ ก่อนห้าโมงเย็นแต่ก็ไม่มีคำตอบมาไง อืม อ๋อเขาก็เขาก็เลยประชุมกันไม่ไม่รู้ว่าจะประชุมเรื่องอะไร เพราะไม่รู้ไม่รู้ว่าเออถ้าพลังประชารัฐบอกว่าอย่างเงี้ยเราจะเอามา ก็เลยเลื่อนไปก่อนไงเลื่อน
มีคำตอบมาก็เลยเลื่อนไปก่อนแล้วกัน
พรรคพลังประชารัฐ แจ้งนะครับว่า ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยท่านจะ ให้ข้อมูลตอบกลับมา ก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้
แต่ปรากฏว่าขณะนี้ พรรคพลังประชารัฐยังไม่ได้มีคำตอบใดๆถึงหลักการ ที่จะทำงานในวันข้างหน้า

อันนี้เป็นเป็นปัญหาของพรรคพลังประชารัฐครับที่พรรคพลังประชารัฐต้องตอบนะครับว่า
การที่ไม่สามารถนำนโยบาย ที่เรานำเงื่อนไขต่างๆที่เรานำเสนอไปเนี่ยติดขัดตรงไหนเนี่ยก็ต้องแจ้งมานะครับ
อันนี้เป็นปัญหาของพรรค พลังประชารัฐนะครับ
มีรายงานว่ามันติดขัดตรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ เพราะว่านโยบายประกันรายได้อะไรของประชาธิปัตย์เขามันก็จะไปเชื่อมโยงกับกระทรวงนี้
คือข้อเสนอจากทางพลังประชารัฐเนี่ย หนึ่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการที่ให้ประชาธิปัตย์คือว่าการกระทรวงเกษตร
แต่ล่าสุดมีรายงานว่าทางแกนนำกลุ่มสามมิตรในพลังประชารัฐนำโดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยอยากจะขอแลกแล้วเอากระทรวงเกษตรกลับมา
แต่ทางพลังประชารัฐเองที่ว่าจะเอาพลังงานไปให้แทนเนี่ยเขาก็ยังตกลงกันไม่ได้ในในพักของเขาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ทีนี้ก็ต้องจับตาต่อไปว่าสมมุติว่าถ้าประธานสภาผู้แทนราษฎร นัดประชุมโหวตเลือกนายกมาแล้วเนี่ยแล้วยังฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลกันไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะฮะ
ส่วนวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการสำหรับสสเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะที่นางสาวศรีนวลบุญลือพรรคอนาคตใหม่ชนะการเลือกตั้งแล้วก็นำคะแนนจากการเลือกตั้งซ่อมที่สสเขตแปดเชียงใหม่ไปคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ใหม่นะครับ
รับรองบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์สองคนนะครับ คือนางสาววทัญญาวงโอภาสี หรือมาดามเดียจากพรรคพลังประชารัฐ และนางสาวจิตรพัฒน์ตันกฤษดากร
จากภักดิ์ประชาธิปัตย์นะฮะก็เป็นการคำนวณบัญชีรายชื่อใหม่
แต่ก็ทำให้นายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาค
สอสอบัญชีรายชื่อของพักไทยรักธรรมหนึ่งในสิบเอ็ดพรรคเล็ก
ที่ไปอยู่คั่วพลังประชารัฐต้องพ้นจากตำแหน่งสอสอนะครับ
เจ้าตัวก็บอกว่าก็คงจะไม่ไปฟ้องร้องอะไรอะ ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นสอสอได้ไม่กี่วันก็ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแล้ว
นะครับสิ่งที่ห่วงก็คือตอนนี้มีเรื่องร้องเรียน
การเลือกตั้งสสเขตอยู่อีกยี่สิบห้าเขตยี่สิบห้าคน
ถ้าตอนหลังกรกตมีคำสั่งหรือมีมติอะไรก็แล้วแต่
ให้มีการเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งใหม่แล้วต้องคำนวณบัญชีรายชื่อกันใหม่
มันจะปรับเปลี่ยนกันอีกไหมสอสอบัญชีรายชื่อครับค่ะ